ไก่พอพาทินีจะพาไปขอโชคกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเกจิชื่อดังที่คนไทยจะต้องรู้จัก
จะเป็นที่ไหนและปังขนาดไหนติดตามกันเลยกับช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมมาที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
วัดนี้นะคะมีเรื่องราวผูกพันกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
มีเรื่องเล่ากันนะคะว่าสมเด็จโตค่ะท่านได้ทำการจับยามสามตานะคะ
เพื่อดูที่ตั้งวัดและดูเลิกยามในการสร้างวัด
วัดนี้ก็คือวัดโลสุธาวาสจังหวัดอ่างทองค่ะ
และนี่คือพิกัดเฮงแรกเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
นี่ก็คือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังศรี

แต่ว่าประวัติที่มาจะเป็นยังไงนะคะต้องถามจากพี่พรค่ะ
ประวัติก็คือครั้นที่ย่าโล่นะครับ
เป็นผู้ที่ร่ำรวยในบริเวณนี้นะครับ
อยากมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ครั้นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ

ยะโรได้รับทราบก็จึงนิมนต์หลวงปู่โตนะครับ
ฉันอยากจะสร้างวัดวัดหนึ่งไว้กับพระพุทธศาสนา
หลวงปู่โตก็ดูเลิกความเป็นสิริมงคลชัยแล้ว
ได้ที่ตั้งที่เรายืนณจุดจุดนี้นะครับ
คันสร้างวัดเสร็จแล้วด้วยข้าทาสบริวาร

เสร็จแล้วจึงฉลองขออนุญาตหลวงปู่โตนะครับ
ได้สร้างอริยบทรูปหล่อไว้จับยามสามตา
ซึ่งหลวงปู่โตได้มาฉลองรูปหล่อนี้ด้วยตนเองด้วยครับผม
แล้วมีเคล็ดลับไหมคะพี่พรว่าแบบเอ๊ะขอพรยังไงให้แบบว่าสมหวัง
หลักๆก็ตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็ท่องบทสวดของชินบัญชร
เสร็จแล้วก็อธิษฐานขอท่านนะครับ
และสังเกตเห็นนะคะมีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง

พี่พรคะอยากจะทราบเกี่ยวกับพระพุทธรูปปางนี้ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีความแบบว่าเก่าแก่เลยใช่ไหมคะ

เป็นเศียรหินศิลาเก่าหนึ่งเศียร
แล้วก็เสียนสำริดเก่าหนึ่งเสียนนะครับ

หลวงพ่อก็บอกว่าไม่ต้องอย่าไปยุ่งกับท่านเลยลูก

สิบปีต่อมาเสียนเนี้ยนะครับมาเข้าฝันหลวงพ่อ

กล่าวว่าพร้อมแล้วที่จะรอต่อองค์นะครับ

ผมก็เลยดำเนินการนะให้ศิลปินมาปั้นนะฮะ

เราต้องมาขอพรนะคะกับหลวงพ่อสำเร็จองค์นี้ด้วยค่ะ

ที่สายมูและสายบุญเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือกุมารเทพฤษค่ะ

ก็อยู่คู่บารมีกับรูปหล่อ

อริยบทจับยามสามตามานะครับ

เอ๊ะพี่พรคะสังเกตเห็นว่ากุมารเทพฤทธิ์อะค่ะ
เครื่องทรงเนี่ยจะแตกต่างจากกุมารที่อื่นเลยนะคะ

เดี๋ยวผมขออนุญาตให้หมอไก่ดูรูปรูปหนึ่งนะครับ

ละไม้คล้ายคลึงกับพิธีโสกันนะครับ
ของเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะครับ
เป็นโลหะสำริดที่งดงามอีกที่หนึ่ง
ในประเทศไทยเลยครับผมหมอไก่ครับผม
และส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เขามาขอพรขอโชค
เขาจะมาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเลยไหมคะ
โชคลาภโดยเฉพาะเลยครับการงานธุรกิจ
เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาบกันนะคะคุณผู้ชม

ขึ้นไปชมอุโบสถสวรรค์วิมานทองครับหมอไก่ครับ
โอ้โหที่นี่แบบว่าสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะพี่พร
ที่นี่เนี่ยมีแนวคิดในเรื่องของการสร้างยังไงอะคะ
คือหลวงพ่อได้ดำริตอนสร้างอุโบสถหลังนี้นะครับ
อยากจะสร้างสวรรค์ไว้ให้กับผู้ที่ทำบุญทานการกุศลหรือทำดีต่างๆ
แล้วในเรื่องของการแบบว่ามาขอพรหรือว่าเสริมดวงชะตา

ที่นี่ก็ผู้ที่ศรัทธาก็จะมารอดอุโบสถสวรรค์วิมานทอง

ให้ท่องบทสวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณครับ

ดวงไม่ดีดวงตกหรือว่าปีชงอะไรต่าง
ก็จะมารอดอุโบสถสวรรค์วิมานทองหลังนี้
เพื่อเป็นสิริมงคลชัยครับผม
โอ้โห พี่พรคะ
ด้านบนนี่ก็สวยไม่แพ้กับด้านล่างเลยนะคะเนี่ย
แล้วสังเกตเห็นนะคะพระประธานด้านหลังนะคะพี่พร

ชื่อว่าพระพุทธอนันตชินครับ
แปลว่าผู้ชนะมารทั้งปวงครับผม
พระประธานนี้รอยุคสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีด้วยครับ
ซึ่งจะมีเรื่องเล่านิดนึงครับท่านจะร้าวนิดนึงนะครับ

เงินทองนาคไหลออกมานะครับ
คาดเดานะคะอดีตคนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ระดมนะฮะใครมีเงินใครมีทองใครมีนาค
ก็จะมารอรอมเป็นองค์พระพุทธอนันตชินองค์นี้ครับผม
พิกัดเฮงวันนี้ได้ข้อมูลครบทั้งสายมูและสายบุญ แล้วก็ได้ตามรอยสมเด็จพระ
ฒาจารย์โตพรหมรังสีกันด้วยนะคะส่วนพิกัดเฮงครั้งหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปเฮงไปปังต่อที่ไหนนะคะต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

สาธุยกมือไหว้ก่อนสาธุก่อนเลยเลยนะคะ
เสริมสิริมงคลกันไปและอย่าลืมดูเพลิน

พระสมเด็จเนื้อผงเก่าร้อยปีวัดระคัง
วัดโลสุธาวาสจังหวัดอ่างทอง
เราถามไปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับว่า
รูปหล่อสมเด็จโตจับยามสามตายกมือข้างไหน
และคุณชอบช่วงพิกัดเห็งเพราะอะไร
ตอบกันมาใต้คอมเมนต์ของโพสต์นี้นะครับ

แต่ว่าผู้โชคดีมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น